มาดูเรื่องราวของเจ้าตูบตัวนี้หน่อยโอ้โห
มันไปติดอยู่ตรงประตูคุณ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือฮะ

นะครับหน่วยกู้ภัยนครสาเกตนะฮะก็กำลังต้องช่วยเหลือนะ
เจ้าสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้สีดำอายุประมาณ สามถึงสี่ ปี พี่ช่วยผม แล้วตอนนี้มัน พยายาม
คุณเข้าไปได้ยังไงคือไอ้วงนั้นมันเป็นวงกลมใช่ไหม
แล้วหัวมันเข้าไปอะนี่ไม่ดีนะเนี่ยไม่ได้มีแบบเหมือนกับ
ลวดที่แหลมทิ้มแทงคอแทงหัว
คุณอาริยาถามให้หน่อยสิว่ามันเข้าไปอีท่าไหน
ดิฉันถามถามได้แต่มันฟังดิฉันรู้เรื่องหรือเปล่า
นั่นสิฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาคิดก่อนติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกก่อน
ว่าจะเอามันออกมาจากประตูเหล็กตรงนี้ยังไง
จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าบ้านพักในชุมชน
คุ้มแสนศุกร์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาน้ำให้มันกินนิดหน่อยก่อน
ใจเย็นลงนะลูกนะอย่ากัดพวกพี่นะ
หลังจากนั้นใช้ครีมตัดเหล็กนะฮะ
ในการต้องตัดเหล็กตรงนี้ประตูตรงนี้นะครับ
ใช้ความระมัดระวังอย่างมาก
เนื่องจากเหล็กลูกกรงเนี่ยโอ้โห
คือมันฟิตเลยฟิตหรือว่ามันแน่นอยู่กับคอกับหัวของสุนัขเลย

เพราะว่ากลัวว่าตอนตัดตอนเจียมันจะไปเข้าหัวหมาน่ะ
โอ้ยเนี่ยเพื่อนหมาก็มาช่วยลุ้นนะ

อืมเสียงตอนช่วยเนี่ย

คุณผู้ชมฮะทีนี้เจ้าของบ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุในขณะที่กำลังจะออกไปทำธุระข้างนอกนะ
จะมาเปิดประตูเดินมาถึงประตูตกกระใจเลยลูกเอ้ย
ทำไมหัวมาติดคาลูกกรงเหล็กที่ประตูหน้าบ้านแบบนี้
สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของเพื่อนบ้านนะคุณนะ
มันพยายามเหมือนจะมุดเข้ามาในนี้นะครับ
ทีนี้ทางเจ้าของบ้านพยายามช่วยเหลือ

สุดท้ายกู้ภัยมาตัดนี่คุณโอ้โหมันออกได้แล้ว

ทุกคนดีใจนะฮะเพราะว่าสุนัขมันก็มีชีวิตนะ

สาเหตุคาดว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมุดมา
มันจะมาเล่นกับสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ในบ้านหลังนี้
แล้วเกิดซุกซนหัวไปติดอยู่นี่
นี่แล้วสุนัขตัวนี้อยู่ในทีมอาเจนด้วยนะคุณนะ

โอ้รอดนะลูก